รถสิบล้อแหกโค้งแล้วก็พลิกคว่ำ
แล้วก็พลิกคว่ำจนกระทั่งทับร่างของคนขับรถสิบล้อ
เสียชีวิตคาใต้รถเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำรถเคนแบบนี้มายกรถสิบล้อขึ้น
เพราะว่ารถสิบล้อพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง
ส่วนนี้ฮะผู้เสียชีวิตก็คือคนขับรถสิบล้อคันนี้นะครับ
โดยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสายสุวรรณภูมิ
กษตรวิสัยบริเวณทางโค้งบ้านสองชั้น
ที่ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็แพทย์เวร
โรงพยาบาลสุวรรณภูมิก็รุดมาที่เกิดเหตุนะครับ
ทะเบียนร้อยเอ็ดหลุดโค้งชนเสาไฟส่องสว่าง

รถสิบล้อคันนี้พลิกตะแคงข้างอยู่ริมถนนนะครับ
ตรวจสอบพบว่ารถทับคนขับซึ่งเป็นเพศชาย
ทราบชื่อก็คือนายยวนวรรณรักษ์อายุหกสิบหกปีนะครับ
โดยส่วนหัวของตัวรถกดทับร่างผู้เสียชีวิตจมโครนเลยนะคุณ
ไม่สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากตัวรถได้
ก็ต้องประสานรถเครนขนาดใหญ่พร้อมกับรถแบ็คโฮล
ทำการพลิกตะแคงรถสิบล้อขึ้น
เพื่อจะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากตัวรถให้ได้นะครับ
แพทย์เวรโรงพยาบาลสุวรรณภูมิพนักงานสอบสวนเวร
สพสุวรรณภูมิทำการชนะสูตร
หาสาเหตุเบื้องต้นนะครับก่อนจะนำร่างผู้เสียชีวิต
ส่งกลับภูมิลำเนาในจังหวัดนครราชศรีมาต่อไปนะครับ
เบื้องต้นได้เก็บกู้ซากรถออกจากพื้นผิวถนนการจราจรแล้ว
ก่อนจะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
เพื่อลงบันทึกประจำวันแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ